เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของงานวิวาล่มที่เกิดขึ้นที่รัชบุรีนะครับ
วันนี้ฝ่ายของเจ้าบ่าววัยสิบแปดปีได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุ
หนีงานวิวาปล่อยให้เจ้าสาววัย ยี่สิบหก ปีต้องขึ้นเวทีขอโทษแขกเรือเพียงลำพัง
โดยบอกว่าเขาไม่มีเงินสินสอดและไม่อยากจะแต่งงานเพราะว่ามีแฟนอยู่แล้วนะครับ
ขณะที่ฝ่ายของเจ้าสาวเรียกร้องค่าชดใช้ความเสียหายจากการเตรียมจัดงานแต่งทั้งหมด หกแสน บาท
แล้วบอกว่าไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีกติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ขอกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุก
ทุกท่านนะคะ ในวันนี้หนูได้ทำหน้า
ที่เจ้าสาว ดีที่สุดแล้ว หนูก็คิดว่าหนูทำหน้าที่ ลูกคนหนึ่งนะคะ
เพราะว่างานนี้เป็นงานของหนู เป็นงานของพ่อกับแม่แล้วก็หนูนะคะ ที่จัดขึ้นในวันนี้ ก็เหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้นะคะ หนูก็ไม่ทราบมาก่อน ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้
เหตุการณ์ที่เจ้าบ่าวหนีงานวิวาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยนัก
แต่เจ้าสาวคนนี้เธอได้ควบคุมสถานการณ์ความผิดหวังได้เป็นอย่างดี
ท่ามกลางความแปลกใจของแขกเรือที่มาร่วมงาน
ซึ่งไม่มีใครได้เห็นหน้าเจ้าบ่าวแม้กระทั่งเจ้าสาวเอง
ที่ยอมรับว่าไม่ได้พบกันตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม
แต่เมื่อถูกกระแสสังคมกดดันหนักทำให้เจ้าบ่าวในวัย สิบแปด ปีออกมาเปิดใจ
ถึงสาเหตุล้มเลิกการแต่งงานอย่างกระทันหัน
ว่าเขารู้จักและคบหากับฝ่ายหญิงเพียงหนึ่งเดือน
โดยฝ่ายหญิงบอกว่าตั้งคันจึงต้องจัดงานแต่งงานขึ้น
โดยก่อนหน้านี้เขาได้ต่อรองกับฝ่ายหญิง
ขอทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมต้องการจัดงานแต่งงานเท่านั้น
ทั้งสองครอบครัวตกลงว่า
จะขอสินสอดเป็นเงินสองแสนบาท
กับทองคำน้ำหนักสี่บาท
ทำให้เขาต้องหารือกับฝ่ายหญิงเรื่องสินสอด
เนื่องจากไม่มีเงินทองมากมายตามที่ฝ่ายหญิงเรียกร้อง
ขอให้ฝ่ายหญิงจัดการเรื่องสินสอดเอง

และก่อนถึงวันแต่งงานเพียงสองวัน
ฝ่ายหญิงติดต่อมาขอให้ฝ่ายชายจัดการเรื่องสินสอด
เพราะเธอใช้จ่ายไปกับการจัดงานแล้ว เก้าแสน บาท
ทำให้ฝ่ายชายหาเงินค่าสินสอดไม่ทัน
ประกอบกับเขายอมรับว่าไม่พร้อมกับการแต่งงานครั้งนี้
เนื่องจากมีคนรักอยู่แล้ว เรื่องค่าสินสอดอะ มะนาวผมก็คุยว่า
เนี้ยทางบ้านผมอะไม่ค่อยมีเงิน ผมก็เลยบอกให้ทางมะนาวอะหาเงินค่าค่าสินสอดทั้งหมดได้ไหมมะนาวก็บอกตอบตกลงครับ ตอนนั้นผมก็ไม่ติดต่อเขาเลยครับ จนใกล้ถึงงานแต่ง อีกสองวันนะครับ

เขาเขาเอาเงินใช้จ่ายไป
ใช้จ่ายค่าจัดงานไปหมดแล้วเก้าแสน
แล้วเขาบอกให้ทางผมหาค่าสินสอดไป
แล้วระยะเวลาแค่สองวัน

ใช่ครับเขาบอกเขาท้อง
ผมก็ยื่นข้อเสนอไป

มันไวไปครับมันไม่พร้อมจริง

เนื่องจากว่าเราก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ

ขณะที่ฝ่ายเจ้าสาวยอมรับว่ารู้จักฝ่ายชายผ่านทางเฟซบุ๊ก
และเธอมักช่วยเหลือเรื่องเงินทองให้กับฝ่ายชายมาตลอด
จากนั้นฝ่ายชายได้เริ่มจีบและตกลงคบหาดูใจกันมา
ตั้งแต่เดือนเมษายนจนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กระทั่งรู้ว่าเธอกำลังตั้งคัน
แต่เมื่อฝ่ายชายทราบเรื่องได้ติดต่อมายังครอบครัวฝ่ายหญิง
ให้ช่วยดูแลไม่ให้คิดเอาเด็กออก
แต่ไม่ได้มีการตกลงเรื่องแต่งงาน
เพียงเท่านั้นเจ้าสาวซึ่งเป็นม่ายขันหมากผู้นี้
รับว่าที่ผ่านมารู้ความเคลื่อนไหวของฝ่ายชายกับผู้หญิงอีกคนมาตลอด
แต่ในวันที่ถ่ายรูปคู่พรีเวดดิ้ง
ฝ่ายชายไม่มีท่าทีปฏิเสธ
และแชทไลน์ขอโทษเรื่องผู้หญิงอีกคนด้วย
ส่วนที่ฝ่ายชายไม่มั่นใจว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขา
เธอยืนยันว่าฝ่ายชายไม่เคยป้องกัน
จากนี้เธอวางแผนจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเธอเอง หนูยืนยันว่าหนูสามารถเลี้ยงลูกคนนี้ได้เองแล้วพ่อกับแม่หนูก็สามารถเลี้ยงได้โดยที่ไม่ต้องไปกวนเงินหรือว่าอะไรจากเขาเลยสักบาทคือเขาจะไม่รับไม่เป็นไรแต่สิ่งที่หนูเรียกร้องในวันนี้คือความรู้สึกหนูเหมือนโดนหลอกให้จัดงาน
เพื่อให้พาคินกับแฟนเขา
ไม่ว่าจะหยามจะสมน้ำหน้าจะอะไรก็แล้ว
แต่หนูไม่สนใจในส่วนของคนใหญ่

แล้วก็ทำไม่ได้นั่นเขาก็เสียคนใหญ่แล้ว

จะไม่แต่งอย่าอะไรคุณควรบอก

คุณมีคนใหม่เนี่ยก็ทำให้เราเจ็บมากพอแล้ว

หนูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องหัวเราะหนู

เพราะงานนี้บอกแล้วว่าทำเพื่อพ่อกับแม่

เบื้องต้นไม่เป็นความผิดในคดีอาญา

เนื่องจากกรณีนี้ฝ่ายชายไม่ได้ทรัพย์สิน
จากฝ่ายหญิงไป ส่วนของคดีแพ่ง หากจะสามารถดำเนินคดีได้จะต้องมีการผิดสัญญามั่น ซึ่งถ้ายังไม่มีการมั่นเกิดขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งได้
บทสรุปของวิวาล่มจะลงเอยอย่างไร

ตำรวจภูธรเมืองราชบุรี
เรียกทั้งสองฝ่ายเข้าเจรจากลายเกลี่ย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน